ก็เป็นช่วงของสงกรานเริ่มเรื่องของเจ็ดวันอันตราย
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของบริการในการลดการเกิดอุบัติเหตุกันหน่อย
คุณผู้ชมเราสูญเสียกันเยอะแยะมากมายในช่วงของสงคราน
มาตรการต่างจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดมากขึ้นอย่างไร
โดยเฉพาะสาเหตุหลักเลยครับในการเกิดอุบัติเหตุเมาแล้วก็ขับ
เป็นสาเหตุหลักในการสูญเสียทุกปีช่วงสงกรานนะฮะ
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

พอใกล้สงกรานก็จะมีข่าวอย่างนี้ทุกปี
ทุกหน่วยงานจะมารุมมาตุ้มกันเพื่อจะหาทางสกัดว่าทำยังไง
เทศกาลสงกรานต์ไม่ใช่เทศกาลนับศพ ทำยังไงที่จะให้ลดอุบัติเหตุ
ทำยังไงที่จะทำให้คนเจ็บคนตายน้อยลง ทำกันมาทุกปี
แล้วก็มีความรู้สึกว่า ทำกันเป็นเรื่องปกติ
สุดท้ายขึ้นมา พอไปดูตัวเลข มันก็ทรงอยู่อย่างนั้นนะครับ
ลดลงมาบ้างนิดหน่อยบางปีก็เพิ่มขึ้นบางปีก็ลดลง
เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า ถึงไม่ใช่สงกรานต์
ตัวเลขคนตายบนท้องถนนถัวเฉลี่ยวันหนึ่งก็สามสิบ สี่สิบอยู่แล้ว
แต่ว่าพอสงกรานตายเพิ่มขึ้น ปีนี้เนี่ย มาตรการใหม่ที่ออกมา
จะเป็นยาแรงมากกว่าทุกปี อ้าวทุกปีที่ผ่านมาเมาแล้วขับ
ยึดรถ แต่ไม่ยึดคน ส่งฟ้องศาล แต่ว่าส่วนใหญ่
ชนคนตายขับรถทำให้คนบาดเจ็บ ทำให้คนเดือดร้อนสาหัสอะไรต่างๆเนี่ยนะ
แต่ว่าเอาเข้าจริง ไม่ถึงขั้นติดคุกหรอกครับ
อย่างมากก็โทษปรับ ติดคุก ถ้าโทษถึงติดคุก
ก็รอลงอาญา รอลงอาญาก็แปลว่า ไม่ได้ติดคุกจริง
ทำยังไงที่จะให้คนพวกนี้ติดคุกจริง
เราไปบอกสารท่านไม่ได้หรอกครับ
สารท่องท่านพิจารณาของท่านอย่างอิสระ
แต่ว่าที่จะทำได้ก็คือว่าวิธีการที่จะให้คนพวกนี้ติดคุกจริง
ต้นทางคือตำรวจที่ส่งฟ้อง
ถ้าในสำนวนฟ้อง ขับรถอันประมาททำให้คนอื่นถึงแก่ความตาย
หรือบาดเจ็บหรืออะไรต่างเนี่ย
มันก็เป็นโทษระหูโทษเพราะเป็นโทษประมาท
เป็นประมาทระหูโทษ ไปไม่ถึงไหนหรอกครับ
ถึงกฎหมายจะเขียนไว้ให้ติดคุกก็อย่างว่าไม่มีใครติดคุกจริง
ลงโทษติดคุกก็รอลงอาญา คนพวกนี้ไม่เข็ด
ทำยังไงให้ติดคุกจริง ต้องแก้ตรงที่ตำรวจ
ต้องเพิ่มตั้งข้อหาเป็นพยายามฆ่าครับ
เป็นพยายามฆ่าเนี่ย กฎหมายเขาก็เปิดช่องไว้มีเจตนาจะฆ่า
เอ๊ะ ขับรถ ไปชนคนตาย ไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บพิการ

แต่ว่ากฎหมายก็มีอยู่ทางหนึ่งก็คือว่า
คุณรู้ว่า คุณดื่มแล้วคุณขับ
คุณรู้ว่าคุณขับรถ แล้วคุณยังดื่ม
ก็แปลว่าคุณรู้อยู่แล้วว่า โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมีมากกว่า

อันนี้ในทางกฎหมายมาตรา อะไรล่ะ
เขาก็บอกว่าในมาตราอาญา
เจตนาประสงค์ต่อผล
แล้วเขามีคำว่าเล็งเห็นผลนั้นได้
รู้ว่าขับรถแล้วยังดื่ม
คุณก็เล็งเห็นผลนั้นได้ว่า
มันต้องเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติแน่
แปลว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
ประเทศญี่ปุ่นเขาก็ตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
ถ้าตำรวจตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
อันนี้แหละสารท่านลงโทษเป็นไปตามเจตนาค่า
แต่ถ้าต้นทางคือตำรวจส่งฟ้องประมาท
ประมาทกับเจตนาค่าไม่เหมือนกัน
ถามว่ามันจะแรงเกินไปไหม
ที่จะตั้งข้อหาเจตนาฆ่าไม่หรอกครับ

ว่าก็เหมือนคนไปยิงปืน
ขึ้นฟ้าไม่ได้เจตนาฆ่าใครหรอกครับ
แต่ว่ากระสุนมันไปโดนคนอื่น
บาดเจ็บล้มตาย ก็แบบเดียวกันนะครับ
อันนี้ขับรถแล้วยังดื่ม

อันนี้ถ้าตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
ซึ่งในกฎหมายเปิดช่องไว้ได้
ปีนี้นะรัฐมนตรีมหาดไทย
ท่านได้กำชับมาถึงฝ่ายตำรวจแล้วนะครับ
ว่าตำรวจต้องรับลูกนี้ด้วย

มีโอกาสติดคุกจริงให้รู้กันไปสิครับว่า

นายกรัฐมนตรีในพูดในที่ประชุมด้วยซ้ำไปว่า

เห็นไหมเวลาเขาไปตรวจรถ
แล้วมีคนไปปล้นทรัพย์อยู่ในรถหนึ่งคน

แวะข้างทางแล้วนั่งดื่มด้วยกัน
ก็รู้อยู่นี่ว่าเพื่อนที่ดื่มนั้นเนี่ย

อันนี้ ฟังดูนายกบอก
จะเอาตัวคนที่นั่งเนี่ย

ฉะนั้นยาแรงที่จะเกิดขึ้นในปีนี้คือ
ไม่ใช่แค่ยึดรถไว้เก้าวันเจ็ดวันแปดวันอย่างเดียวแล้ว
ตำรวจจะส่งฟ้องในข้อหาเจตนาฆ่า
และข้อหาเจตนาฆ่าเนี่ยติดคุก
แล้วถ้าติดคุกแล้วยังไม่เข็ด

ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครติดคุก
มีแต่โดนปรับ
แล้วถึงแม้จะลงโทษติดคุก
ก็รอลงอาญาไม่ได้เข้าคุกจริง

ดูซิว่ายาแรงนี้จะเอาอยู่ไหม
นี่ก็ ก็รอดูครับ

เลขาธิการมูลที่เมาไม่ขับ

วันนี้ก็ได้การได้รับการขานรับแล้ว

จัดสวดมนต์ ทั่วประเทศรับสงกรานต์มุ่งเน้นวิถีไทย

กระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนา รับลูกแล้ว

ตัวเลขอุบัติเหตุปีใหม่วันที่ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบ
ปรากฏว่าวันที่สามสิบเอ็ดอุบัติเหตุเกิดน้อยกว่าเพื่อน
เหตุผลก็หากันไปสิว่า
เอ๊ะทำไมวันที่สามสิบเอ็ดวันฉลองแท้
ทำไมอุบัติเหตุเกิดน้อยกว่าเพื่อน

คนเข้าวัดกันเยอะสวดมนต์ข้ามปี
นี่เป็นเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ตัวเลขลดลง

สงกรานก็ปีใหม่ไทยนี่
ปีใหม่ไทยทำไมไม่จัดตรวจมนต์ข้ามปีมั่งล่ะ

ปีใหม่ไทยเอาเลยวันที่สิบสาม

คนส่วนหนึ่งจะได้เบี่ยงเบนไปวัด

มันจะทำให้ตัวเลขลดลงมา
เหมือนช่องเหมือนช่วงในวันปีปีใหม่ไหม
ว่าทำไมสามสิบเอ็ดธันวาตัวเลขลดลงมากกว่าวันที่สามสิบ

ก็เพราะมีการสวดมนต์ข้ามปี
คนไปวัดกันมากปีนี้ก็ลองดู
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมก็รับลูก

อันนี้ก็คอยดูนี่เป็นความพยายาม

จะลดตัวเลขอุบัติเหตุลงไหม
อันนี้ก็มีความพยายามกันครับ
ลองดูขอให้กำลังใจทุกฝ่ายครับว่า
ปีนี้ดูซิว่ามียาแรงแล้ว

ก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนั้นก็

มีคนตายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็แบบสะท้อนใจด้วย

คนที่พิการติดเตียงเป็นภาระแก่ครอบครัว

ต้องลาออกจากงานมาเฝ้าคนติดเตียง

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ